ยังมีต่อค่ะคุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ที่อ้างว่าบันทึกเอาไว้ได้
ขณะที่น้องแอปเปิ้ลถูกรุมแทงจนเสียชีวิตนะคะ

ว่าตอนนี้ในโลกโซเทียลในเพจดังหลากหลายเพจเลย

ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าคดีนี้มีการตั้งประเด็นว่าจับแพ้หรือเปล่า

หลักฐานอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบ

เหตุเอ่อพี่สาวเหยื่อบอกว่าไม่มี คือเลยมองว่าแบบเนี่ยมันมันน่าสน

คนที่เขาไม่ทำผิดอะมารับโทษอะอย่างนี้พอต่อมา
คือ พม่าที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาทำงานอยู่เขากำลังแกะกุ้งอยู่ในโรงงานเอ่อซึ่งตัวเจ้าของโรงงานเขาก็ส่งกล้องให้ตำรวจปรากฏกล้องหายจ้า
ผีล้วนๆแล้วก็ยังมีเรื่องของผีเว้ยที่ไปออกรายการเอ่อรีวิวจิตสัมผัสไม่รู้รายการชื่ออะไรอะไรศูนย์อะไรในการเขาใช่ปะ
รวมถึงคลิปที่แบบจับผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วผีก็จะชี้ผิดคนอะไรอย่างเงี้ยถามจริง
คุณเชื่อได้ไงว่าคดีนี้มัน มัน ม่าเป็นคนทำอะนี่มันคนในชัดๆแต่ทีนี้คุณไม่สามารถระบุได้ไงว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริง
เพียงแค่หยิบหลักฐานที่ทุกคนรวบรวมกันมา และให้สังคม ลอง สอบดูหรือให้ เจ้าหน้าที่รัฐเช่นตำรวจอะไรเงี้ยศาล ลอง

เนี่ยทุกคนเขาจับตาอยู่แล้วเขาจับตามองพวกคุณอยู่
พวกคุณจะมาหมกเม็ดเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว